ไปดูท่อท่อที่ว่าเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมดูแล้วตอบดิฉันมาหน่อยว่ามันจะระบายน้ำได้ไหมอ่ะยังไงอ่ะเนี่ยคือเห็นมันสูงขึ้นมาแบบนี้หรือว่าน้ำมันจะต้องท่วมเหนือท่อก่อนมันถึงจะระบายได้หรือยังไงคุณผู้ชมโอ้โหอะไรอย่างแล้วมันจะสะดุดเอาหรือเปล่าเนี่ยใช่ค่ะนี่จอดรถข้างทางก็ไม่ได้นะติดท่อแ
มันระบายน้ำยังไงทางก่อสร้างข้างหน้าไม่รู้ว่านี่สร้างอยู่หรือเสร็จแล้วหรือ ยังไง ครับ เออหลายคนถามเอ๊ะสงสัยทำท่อไว้รอถนน เออแต่บางคนก็บอกอ้าวถนนมันก็ดีอยู่แล้วเนี่ยไม่น่าจะทำถนนซ้ำแล้วนะ เออ คือแล้วเดี๋ยวเทถนนเหรอเหรอมันก็จะ พอดีกันอย่างเงี้ยเหรอ เออมันก็เรียบอยู่ใช่ไหมคะงั้น ถามนายกเล็กค่ะนายกเมืองพัทยานายปรเมศงามพิเชษนะคะซึ่งนายกเมืองพัทยาบอกว่าผู้รับเหมาดำเนินการก่อสร้างขอบปูนกั้นรอบฝาท่อระบายน้ำสูงขึ้น
มาเนี่ยมันไม่ได้เป็นประติมากรรมแปลกนะแต่ทำไว้เพื่อรองรับอนาคตเดี๋ยวเขาจะเทคอนกรีตเสริมทีนี้พอเทคอนกรีตปั๊บมันจะเท่ากับฝาท่อระบายน้ำอ้าวคุณผู้ชมชี้แจงแบบนี้แล้วนายกเมืองพัทยาบอกว่าจะไม่มีปัญหาเรื่องการระบายน้ำเอาก็เป็นไปแบบที่คาดการณ์นะว่าเดี๋ยวเขารอเทคอนกรีตนะคะก็ให้เร่งดำเนินการด้วยละกันมันจะได้เสมอกัน อืม นะ ครับ เร็วๆ ค่ะ